ทีนี้มาดูภาพรวมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
ไปดูหน่อยว่าแต่ละจังหวัดพื้นที่ไหนบ้างที่ถูกไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า
เจาะไข่แดงแล้วนะคะเริ่มที่ภาคกลางก่อนเลยค่ะ
ภาคกลางเนี่ยกรุงเทพมหานครเยอะที่สุดเลยนะคะ
พบผู้ป่วยมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่แปดร้อยกับห้ารายค่ะ
รองลงมาก็คือสมุทรปราการ สี่สิบสอง ราย นนทบุรี ยี่สิบสาม ราย ปทุมธานีเนี่ยค่ะ สิบหก ราย
รองลงมาก็จะเป็นจังหวัดอื่นๆนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ สิบเอ็ด ราย นครปฐม สิบหก ราย
ส่วน ลบบุรีอุทัยธานีเพชรบุรีและนครนายกจังหวัดละหนึ่งรายด้วยกันค่ะ
เหนือนะคะภาคเหนือพบเยอะสุดก็คือจังหวัดเชียงใหม่
พบผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้านะคะอยู่ที่สามสิบราย
รองลงมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะเชียงรายนครสวรรค์แม่ฮ่องสอนพบจังหวัดละห้ารายนะคะ
ต่อเลยค่ะพิศนุโลกเพชรบูรณ์พยาวสุโขทัยอุตรดิตถ์
จังหวัดละสามรายเท่ากันนะคะ
ลำพูนตากจังหวัดละสองรายส่วนแพร่หนึ่งรายค่ะ
สังเกตไหมครับคุณผู้ชมจังหวัดที่พบผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า
มักจะเป็นจังหวัดที่เป็นหัวเมืองใหญ่ของแต่ละภาค
ต่อเนื่องเลยที่จังหวัดภาคอีสานนะคะ
นครราชศรีมาพบผู้ป่วยมากที่สุดของภาคอีสาน สิบห้า รายค่ะ
แล้วก็ไล่ลงมาตามลำดับคุณผู้ชมดูจากกราฟิกหน้าจอเลยนะคะ
จังหวัดที่พบเพียงหนึ่งรายก็จะมีชัยภูมิหนองคายอำนาจเจริญมหาสารคามยโสธรนะคะ

หลังจากนั้นเราไปต่อที่ภาคตะวันออกค่ะพบผู้ป่วยมากที่สุด
อยู่ที่จังหวัดชนบุรี สี่สิบ รายค่ะ
รองลงมาก็จะเป็นฉะเชิงเซาสะแก้ว แปด ราย จันทบุรีระยอง
จังหวัดละสี่รายแล้วก็ปลาจีนบุรีสามรายด้วยกันนะคะ
ภาคใต้พบเยอะสุดผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ห้าสิบ รายอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
รองลงมาก็จะเป็นปัตตานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สุราษฎร์ธานีนะคะ
แล้วก็ตรัง ห้า ราย ชุมพร สอง รายค่ะ
อกจากนั้นคุณผู้ชมยังรอสอบแหล่งติดเชื้อ
ซึ่งมีทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะคะ ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่า
รายเป็นผู้ป่วยอยู่ในจังหวัดไหนอย่างไร
เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ตอนนี้ยังไม่ถูกเจาะไข่แดง
ยังคงรอดปลอดภัยไม่ได้แปลว่าจะรอดตลอดนะคะ
เพราะฉะนั้นรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี
ตัวเราเองนี่แหละหลักการสำคัญอยู่บ้านนะคะ
อยู่บ้านอยู่เชื้อเพื่อชาติอันนี้ใช่ที่สุดเลยนะคะ